จัดการต้อนรับพวกผู้บังคับบัญชาทุกคนครับ
ท่านครับเข้าเรื่องเลยวันนี้จะมีการพูดคุยกับทางผบทอทล.
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของกองทัพด้วยหรือเปล่า เอ่อ
เราก็มีเรื่องเกี่ยวกับการฝึก เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมในอนาคต
เรื่องสวัสดิการที่จริงเราคุยกันมาต่อเนื่องไม่ใช่จะมาคุยเฉพาะวันนี้นะครับ
ที่จริงก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่า กิจกรรมและก็กิจการสวัสดิการทั้งปวงเนี่ย
เราดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกปี สี่เจ็ด
ว่าด้วยการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการอยู่แต่เดิมแล้ว
ก็เราไม่ได้ปฏิบัตินอกกรอบหรือปฏิบัติโดยไม่มีหลักเกณฑ์
เป็นแต่เพียงว่าอาจจะเป็นที่สนใจว่ามันอาจจะมีกิจการสวัสดิการ
บางกิจการที่อาจจะก่อให้เกิดรายได้
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยทุกเหล่าทัพก็ได้นำเงินค่าเช่าที่ได้จากเอกชน
หรือได้นำส่งเงินรายได้ต่างๆเนี่ย เข้าเป็นเงินรายได้แผ่นดินเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นของสวัสดิการเป็นกองทุนสวัสดิการข้าราชการครอบครัว
มันก็จะมีกิจการสวัสดิการเล็กๆน้อยๆยกตัวอย่างนะ
อย่างเช่นว่าร้านค้าในหน่วยร้านตัดผม หรือ เอ่อร้านขายสิ่งอุปโภคบริโภคในราคาถูกเนี่ย
ตรงนี้ผู้ใช้บริการเป็นกำลังพล ตรงนั้นก็อยู่ในข่ายของการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการ
แต่ว่ากิจการใดก็ตามที่อาจจะมีเอกชน มีบุคคลภายนอกเข้ามาใช้ประโยชน์ในสัดส่วนที่สูง
เราก็อาจจะมองว่าน่าจะเข้าข่ายเป็น สวัสดิการเชิงธุรกิจ
เราก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังแล้วก็กรมธนารักษ์กำหนดครับไม่มีปัญหาเลยครับ
แสดงว่าเหล่าทัพเขาก็ได้ทำกันอยู่แล้วเพียงแต่มันไม่ค่อยเป็นข่าว
เพราะว่าคือแต่ละเหล่าทัพเนี่ยก็มีการ ติดต่อตรงกับกรมธนารักษ์เวลามีกิจการใดก็ตามที่ก่อให้เกิดอะไรก็จะขออนุญาตเพื่อนำส่งแล้วก็กรมธนารักษ์เขาก็จะกำหนดหลักเกณฑ์ว่าเออส่งเท่าไหร่ในหลักเกณฑ์เท่าใด
ก็เป็นแต่เพียงว่าอาจจะทบทวนเพื่อให้มันครบถ้วนว่ายังมีรายการใดที่ตกหล่น
ครับ ครับ ท่านครับขออีกประเด็นหนึ่งเรื่องเอ่อข้าราชการที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในบ้านพักของของหลวงอะพูดง่ายๆ
เราได้มีการพูดคุยกันอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะกรณีของคุณ เสโหน่งนะฮะ
หลักการทั่วไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะทหาร บ้านพักของทุกส่วนราชการเมื่อเกษียณก็ต้องส่งคืน
อันนี้หลักการทั่วไป แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือมีบางท่านมีความไม่พร้อม มีบางท่านประสบความลำบาก
เราก็ยืดหยุ่นให้เป็นบางราย อย่างบ้านพักของทางราชการเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่า นายทหารชั้นผู้ใหญ่บางท่านไม่พร้อมจึงยังไม่ย้ายออก
แต่ชั้นผู้น้อยบางคนอย่างเช่นในสิบจ่าชั้นประทวนพนักงานราชการที่ ยกตัวอย่างเช่นหัวหน้าครอบครัว ประสบอุบัติเหตุหัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตประทวน ที่ยังไม่พร้อมจริงๆ
แล้วมีผลกระทบว่ายังไม่สามารถขยับขยายไปหาที่อยู่ของตัวเองได้เราก็ ผ่อนผันยืดหยุ่นให้ ไม่ใช่มีเฉพาะผู้บังคับบัญชา มีเยอะด้วยสำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาครับ อ่า อ่า อ่า
ครับอย่างกรณีเสนงเนี่ยทำไมอยู่ซะนานเลยฮะเราเราไม่มีการ ไปไปไปไป ไปยังไงอะฮะ
ต้องมีเรื่องก่อนแล้วถึงค่อยไป หรือไงฮะ เอาคำถามต่อไปเลย
อันที่จริงเนี่ย การดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา ครับ
ให้ได้รับความเป็นธรรม ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
แล้วก็การปกครองโดยไม่เอารัดเอาเปรียบเป็นเรื่องที่เราเน้นย้ำ
ตลอดเวลาแล้วก็ผู้บังคับบัญชาทุกคนเองก็ให้ความสนใจในเรื่องดังกล่าวนี้
เวลาประชุมผู้บังคับหน่วยรอง ประชุมหัวหน้าหน่วยขึ้นตรง
สิ่งที่เราจะเน้นย้ำอยู่เสมอคือการปกครองบังคับบัญชา
จะต้องดูแลให้เขา มีความสุขในขณะดำรงชีวิต
หากพบสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่ เขาประสบ ความไม่สะดวกไม่สบายใจ
ประสบความแร้นแค้นหน้าที่ของผู้บัญชาก็คือจะต้องไปแก้ไขดูแล
ของบกองสุดนี่จะมีสายตรงไหมครับว่าถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาร้องเรียนมาก็จะลงไปดูเป็นเคสๆไป
สายตรงเนี่ยมันมี ทหาร เหมือนกับส่วนราชการอื่นนะ
ก็จะมีช่องทางของการร้องเรียนอย่างเป็นทางการผ่านสายการบัญชาอยู่แล้ว
ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่ ศูนย์ดำรงธรรมของมหาดไทยก็ยังมีอยู่ ครับ
มีหลายช่องทางที่เขาสามารถที่จะเลือกใช้บริการได้
ผมคิดว่าอันนี้ก็ต่างเหล่าทัพก็ต่างดำเนินการ
แต่เรามีช่องทางที่จะรับข้อร้องเรียนของผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนำมาแก้ไข
มีอยู่แล้ว พผบค่ะขอย้อนไปบ้านพักนิดนึงอะค่ะคือ
ต่อต่อจากนี้คือเราจะทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลย
แล้วก็ในส่วนของกำลังพลชั้นชั้นผู้น้อยที่ผบบอกว่า
หัวหน้าครอบครัวเขาอาจจะเสียชีวิตก็ผ่อนผันให้อยู่ต่อ
อันนี้เขาต้องออกไหมหรือว่าเราจะอนุโลมให้ให้เขาอยู่
แล้วคน ที่แบบ แบบเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่เป็นบางเคสเคสไปหรือเปล่าเรา
ต้องเข้าใจก่อนว่าความเป็นมาตรฐานนั้นมีอยู่
ก็คือเมื่อเกษียณต้องออกจากบ้านพัก
แต่ว่าความยืดหยุ่นเนี่ยเราพิจารณาได้เป็นกรณีกรณีไป
ทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา

เหตุผลใดให้ออกขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการเหล่าทัพ
เขาก็นำเรียนผู้บัญชาเพื่อขออนุญาตเท่านั้นเองนะครับ
แต่มาตรฐานมีอยู่ ปกครองสุดมีเยอะไหม
ก็มีจำนวนหนึ่งเหมือนกันเยอะไปทางผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยซ้ำไป
ไม่จำเป็นต้องต้องให้ออกไปให้ไอ้หมดเลยใช่ไหมคนที่
การมีบ้านพักอาศัยเนี่ยคือการสวัสดิการอย่างหนึ่ง
และเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา
แม้จะอยู่ในราชการหรือแม้จะพ้นราชการเนี่ย
แต่ว่าถ้าไม่สุดวิสัยจริง
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ให้เขาออกจริง

แสดงว่ามีความเป็นเมตตาธรรม
ก็เมืองไทยประเทศไทยเราอยู่กันด้วยความเมตตา
คนละประเด็นกัน นะ ครับครับแค่ นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีแถลงข่าวหลังจากประชุมครับ ครับขอบครับครับ
ซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องการทำงานในช่วง